คือมีใครเคยเล่นแอปหาคู่แล้วเจอชื่อ

ใช้คำว่านักข่มขืนต่อเนื่อง

แต่ว่านะตอนนี้ที่ตำรวจต้องเอาประวัติมาเปิด

เหยื่อน่าจะมีมากกว่าที่ตำรวจรู้

บางคนจำหน้าได้แต่ไม่รู้ว่าชื่อจริงคือชื่ออะไร

เขาก็เลยต้องมาเปิดหน้าเปิดอะไรให้ดูว่าเนี่ย
ถ้าคุณจำได้ว่าคุณเคยตกเป็นเหยื่อผู้ชายคนนี้

ทำกี่ครั้งโดนกี่ครั้งต้องให้โดนให้ครบ

พบแผนประทุศกรรมของผู้ต้องหานักข่มขืนต่อเนื่อง
ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ภาคตะวันออก
บุคคลอันตรายนี้ตระเวนก่อเหตุข่มขืนและชิงทรัพย์
เหยื่อผ่านทางแอปพลิเคชันหาคู่ใช้ชื่อตั้มชนบุรี
พอนัดเจอปุ๊บมาตามสเต็ปเลยค่ะ
เป็นผู้ชายแสนดีนี่ฮะดูแลเทคแคร์ดีมีตัวตน
มีตัว ตนไปรับไปส่ง มี
แต่พออาสาไปส่งปุ๊บสบโอกาสพาออกนอกเส้นทางแล้วข่มขืนเขาเลย

มีเหยื่อคนนึงอะค่ะเคยเจอถูกพาไปข่มขืนริมทุ่งนา
แล้วปล่อยทิ้งแบบล่อนจ้อนคือเสื้อโพ่งเสื้อผ้าก็ไม่ให้เขาอยู่ข้างทางแบบนั้น

ใช่บางรายถูกชิงทรัพย์ด้วยนะคะสร้อยคอทองคำโทรศัพท์มือถือเงินสด
ซึ่งเหตุการณ์นี้ที่ว่าถูกข่มขืนริมทุ่งนาแล้วถูกทิ้งเอาไว้แบบในสภาพเปลือยเนี่ย
เกิดที่ท้องที่สอนอจระเข้น้อย ครับ
พอไปตรวจสอบดูทราบชื่อจริงภายหลังเขาชื่อวัฒนะนะคะ
แล้วตำรวจสืบนครบานเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้เสียหายอีกหลายรายที่ถูกกระทำ
แต่ไม่รู้ชื่อคนร้ายก็เลยไม่สามารถมาแจ้งความได้
เพราะไม่รู้จะบอกรูปภัณฑ์สันธารหรือว่าจะอธิบายยังไง
เขาก็เลยบอกว่าดูหน้านี้ไว้

ดูหน้านี้ไว้นี่คือรูปภัณฑ์สันธารของผู้ชายคนนี้ที่ชื่อตั้มชนบุรี
ถ้าใครเคยตกเป็นเหยื่อของตั้มชนบุรีมาแจ้งข้อมูลได้เลย

อย่าปล่อยให้คนประเภทนี้เพ่นพ่านอยู่ในสังคม

ประวัติการกระทำความผิดของตั้ม
เขาบอกว่ายี่สิบเก้ามกราปีห้าสอง สองห้าห้าสองนะคะ
ข่มขืนในพื้นที่สภพนัฐนิคมชลบุรี ฮะ
กุมภาห้าสองลักทรัพย์สพพนัฐนิคมชนบุรี
กันยาห้าสี่ข่มขืนพนัฐนิคมชนบุรี ครับ
กรกฎาหกศูนย์ถูกดำเนินคดีข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง

มิถุนาหกศูนย์ข้อหาเดียวกันคือเสพยาเสพติดที่สภศรีราชาชลบุรี
เมษาปีนี้ข่มขืนชิงทรัพย์สนจรเข้น้อย ฮะ
พฤษภาข่มขืนพื้นที่สพเกาะจันทร์จังหวัดชนบุรี
ปัจจุบันก็คือบอกว่า
ก็คือถูกดำเนินคดีอยู่ที่สพเกาะจันทร์เนี่ยค่ะ

ฉะนั้นก็จะพื้นที่ที่เขาทำแบบนี้
ก็จะอยู่แถวชนบุรีแล้วก็มีที่ปฐุมธานี

ข้อหาเสพนี่คือนัก ข่มขืน ต่อเนื่อง ใช่ นักข่มขืนต่อ เนื่อง อืม เออฉันเพิ่งเคยได้ยินนะ นัก ข่มขืนต่อเนื่อง
ครับอันนี้หลอกไปข่มขืนอย่างเดียว คือเราเคยได้ยินแต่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
ดระวังดูแลรักษาความปลอดภัยของตัวเองด้วย
เพราะทุกวันนี้โลกโซเชียลใครจะเป็นใครก็ได้

จริงคือทุกคนทุกคนสมมุติมิ้นจะสร้างโปรไฟล์ว่าแบบเป็นเศรษฐินี

ก็ไปก๊อปรูปนู้นมารูปนี้มาอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น

หรือว่าในโลกโซเชียลก็จะมีมิจฉาชีพเนี่ย
ฝงตัวอยู่ในทุกทุกแบบทุกแอป
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่างดีเลย